พระเอกลิเกเงินล้านอย่างพี่เอชายามิชัย
พี่เอบอกว่าติดตามอาการของพี่โอ
ติดตามข่าวผ่านทางไทยรัฐทีวีของเรามาตลอดเลย

เพราะว่าหลายปีก่อนเนี่ยพี่เอเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่โอมาก่อน

ระหว่างที่พี่โอเนี่ยจิบเหล้าในกองถ่าย

ซึ่งตอนนี้พี่โอเขาเลิกแล้วอย่างเด็ดขาด

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพี่เอก็บอกว่า
ขอให้มีปฏิหารนะอยากให้พี่โอวรุษหายดีหายเร็วด้วยค่ะ
ล่วงไปแวบไปเลยบอกว่าพี่โอเป็นอะไรพี่โอเป็นอะไร
ตอนนั้นพี่โอเนี่ยก็ยังมีแอบดื่ม
แล้วก็สั่นไม่มีคนอยู่พี่โอแอบอย่างนี้

จนพี่ อย่างนี้ตลอดเวลา

อันนี้ตอนหลังเลิกแล้วเลิกแล้ว

เพราะว่าร่างกายไม่ไหวแล้ว
พี่โอยังไงก็แล้วแต่นะ
ผมรักพี่โอแล้วรวมทั้งเชื่อเถอะเพื่อนพ้องน้องพี่

ผมส่งใจไปผมขอให้พี่โอเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
แล้วขอเป็นตัวแทนของศิลปินดาราเลย
เมื่อวานก็ไลน์หากันแล้วก็คุยกัน

หลายต่อหลายคนนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับพี่โอ

เป็นเรื่องที่ถือว่าช็อกวงการบันเทิงพอสมควรเลย
สำหรับข่าวคราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าพี่โอถือว่าเป็นที่รักของคนในวงการบันเทิ
พี่โอเนี่ยเขาโด่งดังมากจากบทโกโบริ
ใช่เป็นผลงานที่สร้างชื่อให้กับเขาเลยตอนนั้น

แล้วก็พี่โอกับพี่นีโน่ก็สนิทกันมาก

กับคนในวงการบันเทิงมาหลายต่อหลายคนมากแล้ว เป็นที่ รักของ
ในวงการบันเทิงด้วยนะคะคุณผู้ชม

สำหรับข่าวปลอมเว็บปลอมเหล่านี้นะคะ
กุข่าวว่าข่าวแบบไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่

ให้ติดตามข่าวที่เป็นสื่อจากสื่อหลักจะดีที่สุดนะคะ
คือตอนนี้ยังยืนยันว่าพี่โอวรุษยังมีชีวิตอยู่

แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่